ช่วงเวลาที่เศรษฐกิจมันก็มีปัญหานะ

เพื่อที่จะต้องประคองให้บริษัทอยู่รอดกันต่อไปเนี่ย

จากขับเครื่องบินไปขับแกรป
ในวันเวลาที่ฟ้าปิดมืดสนิท
สถานการณ์อะไรก็ดูจะอึมครึม
ผมในฐานะที่เป็นนักบินจึงรู้สึกว่า
ต้องหาอะไรมาทำเพื่อใช้เวลาว่างตอนนี้ให้เป็นประโยชน์
คนแชร์เรื่องนี้กันเยอะมากเลยนะคะ

แล้วกัปตันเหมนี่เขียนไว้ดีมากนะฮะ
คือเขียนอธิบายเรื่องราวต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
คือสรุปแล้วก็คือพอมันมีปัญหาเกิดขึ้นในองค์กรเนี่ย

รายได้ที่เคยได้รับในแต่ละเดือนมันลดลงไปเยอะ

ปตันเมก็เลยตัดสินใจว่าเอาเวลาที่ว่างจากงานประจำเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ต้องบินไปต่างประเทศแล้วด้วย
ไปสมัครแล้วก็ขับแกรป
ทีแรกเนี่ยตอนสมัครแล้วก็ขับวันแรกเนี่ย
กัปตันเมฆก็เล่าให้ฟังว่าโอ้มันก็ตื่นเต้นนะ
วันแรกเนี่ยที่ออกขับแกรปพอสมัครอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ตื่นเต้นยังก็ขับเครื่องบินวันแรกอะ ค่ะ
เปิดมาเข้าระบบของเขา Grab Driver ปุ๊บ
กัปตันเหมบอกมันนิ่งสนิท
ทำไมลูกค้าไม่เด้งตึ้งดังขึ้นมาเลย
จนเจอลูกค้าอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ

ตามจนเจอกัปตันเหมกัปตันมเหศักดิ์วงปานะครับ

ซึ่งกัปตันเหมเนี่ยบอกกับเราว่า

ขับรถออกจากบ้านรับส่งลูกค้าตามสถานที่ต่างนะครับ

ตอนนั้นนะครับ ก็เริ่มออกรับลูกค้าทันทีนะครับ

แล้วได้เงินจากการรับลูกค้าคนแรกเลยนะ ได้มาห้าสิบเก้าบาท
จากขับเครื่องบินมาขับรถรับคนมันก็อารมณ์มันคล้ายกัน
ตรงที่ว่ามีผู้โดยสารเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า
อันนี้ผมต้องดิวกับผู้โดยสารโดยตรง
ถ้าขับเครื่องบินมันจะมีลูกเรือมีพนักงานต้อนรับคอยดูแล
แต่ของเรานี่เราพนักผู้โดยสารขึ้นมาเราก็ต้องคอย take care
คอยดูว่าเขาโอเคไหมอะไรอย่างนี้ครับต้องคุยกับเขา
ก็ตื่นเต้นดีครับขับครั้งแรกก็หลงเลย
สำหรับกัปตันเหมนะครับทุกผู้ชมครับก็ เป็นกัปตันเครื่องบินเนี่ยมา ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ขับแต่เครื่องบินอย่างเดียวไม่เคยทำอาชีพอย่างอื่นเลยนะฮะ ค่ะ
แล้วก็บินไปต่างประเทศเนี่ยในช่วงเวลาปกตินะอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ วันต่อเดือน
พอมีสถานการณ์โควิดสิบเก้าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับ
แล้วมีปัญหาเรื่องของธุรกิจการบินทั่วโลกด้วยมีปัญหาเรื่องของบริษัทที่ทำงานอยู่ด้วยที่การบินไทยนะครับ
ก็ทำให้ต้องหยุดเที่ยวบินระหว่างประเทศไปแล้ว รายได้ต่างๆเองก็มีการปรับลดอะไรลดลงเนี่ยฮะ
หน้าจอนี้เลยนะครับจากปกติเอาเป็นว่า รายได้เนี่ยเคยได้ประมาณสามแสนบาทต่อเดือน
ตอนนี้เหลือแสนห้า หายไปครึ่งหนึ่งนะครับ
ที่ผ่านมาก็ยังไปบริษัทบ้างนะครับเพื่อไปทำงานด้านบริหารด้านฝึกบินอะไรก็ว่า
ในเวลาว่างก็มาขับแกรปนะครับตอนนี้ก็ปรับตัวพอมีรายได้มาชดเชยบ้างเฉลี่ยเนี่ย
จากการขับแกรปเนี่ยวันหนึ่งก็ห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท
กัปตันหมีบอกว่าต้องไม่หมินเงินน้อย ไม่คอยวาสนาไม่อายทำกิน
แม้รายได้จะไม่มากเท่าเดิมแต่ก็เป็นอาชีพสุจริต
ทั้งที่มันยังมีความรู้สึกอายกลัวอยู่อย่างนั้นนะครับ
วันแรกก็เกร็งมากแต่ว่าพอเริ่มขับไปได้สักสองลายสามลายสี่ลายผมว่าธรรมดานะ
อาชีพมันคืออาชีพสุจริตอย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าเราไม่เคยทำเท่านั้นเองนะครับ
ผมก็เลยไม่อายแล้วอันนี้ธรรมดามากเพราะว่าเราไม่ได้ขอให้กินเนอะ
ก็อยากจะบอกคนที่กำลังยากลำบากชีวิตยากลำบากในตอนนี้ว่า
ก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงมันเป็นอะไรที่ยาก
แต่ว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือการกล้าที่จะก้าวออกมา
เพราะฉะนั้นง่ายเลยครับเริ่มจะทำอะไรใหม่ไม่ต้องคิดครับ
ลงมือทำพอลงมือทำปั๊บแล้วเราจะรู้เองว่าเราไปต่อหรือไปต่อไม่ได้
ถ้าเราไม่กล้าทำถ้าเราไม่ลงมือทำถ้าเราไม่มีก้าวแรกมันจะไม่มีก้าวต่อไป
ในช่วงเวลาแบบนี้นะฮะกัปตันหมีฝากบอกทุกคนว่า
ใครที่ยากลำบากเนี่ยอยากทำอะไรใหม่เนี่ยลงมือทำเลย ใช่ค่ะ
ตัวเองเนี่ยยังบอกว่ากัปตันเมย์นะบอกว่ายังมาคิดได้ว่าตัวเองเนี่ยก็คิดนานเกินไป
สถานการณ์แบบนี้นะคะเราก็ต้องสู้เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะคะ